คุณยายค่ะเป็นชาวสวนอยู่ที่ระยอง

ไปเจอพวกมิจฉาชีพมาหลอก
ยายอ้างลักษณะเหมือนโดนป้ายยา

ปรากฏไปกดเงินให้เขาสองแสนกว่าบาทครับ
ไปเลยยายเป็นทุกข์มากนะคะคุณผู้ชม
ไปดูก่อนมันมีกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นภายในตลาดค่ะ

เป็นกลุ่มคนร้ายที่ขับรถกระบะนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เกิดขึ้นที่ตลาดกลางผลไม้ตะพง

คนร้ายเนี่ยเข้ามาทำทีค่ะ
ไปซื้อเงาะกับคุณยายเพราะคุณยายขายเงาะ
เหตุการณ์ ยี่สิบ มิถุนายนออกอุบาย

ยายค่ะชื่อว่านางสวรรค์นะคะ
พงศิลาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
ยายเล่าบอกมากันสามคน
คนนึงเนี่ยอายุเยอะพอกับยายเลยเจ็ดสิบอีกคนนึงมีผู้หญิงอีก
คนนะคะอายุประมาณสักสี่สิบเท่าๆกันทำทีมาขอซื้อเงาะอะซื้อแล้วเสร็จปุ๊บกลับไปกลับมาอีกรอบนึงขอบอกสั่งเพิ่มอีกสองเข่ง

แต่เขาบอกยายว่ายายเดี๋ยวสั่งไว้ก่อนนะ

วันรุ่งขึ้นกลับมาเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน

เดี๋ยวต้องไปเอาง้อที่สวนหกสิบกิโลตรงนี้ไม่มี

ก็เลยออกอุบายว่าเดี๋ยวไปกดเงินด้วยกัน

แล้วก็ระหว่างทางที่นั่งอยู่ในรถตีสนิท
พูดคุยกับยายไปเรื่อยแล้วบอกว่า
ยายเนี่ยพวกเรารู้จักกับพี่ชายยายด้วยนะ
แล้วพี่ชายยายเสียชีวิตไปนานแล้วนะคุณ
แล้วยายก็เลยเริ่มเหมือนเคลิ้ม
หลังจากนั้นคนร้ายบอกขอยืมเงินสองแสน

ยายบอกรู้สึกเบลอมึนงง
นี่แหละคุณขวัญคือกลุ่มแก๊งพวกนี้

มือไม้เขาจะถึงนะเขาจะแตะเนื้อต้องตัว

และการตีสนิทเหมือนเขาก็ทำการบ้านมานะ
ว่ายายมีญาติเสียชีวิตไปหรือยังอะไรอย่างนี้
แล้วคุยไปคุยมายายเชื่อนะสิคุณ
เลยไปเบิกเงินสดจากธนาคารให้เขาสองแสน
แล้วยังมีเงินสดที่อยู่ในบ้านให้ไปอีกสี่หมื่นเป็นสองแสนสี่ค่ะ
ติดคุกติดยาบ้า มีทีก็จะขายเอาลูกเขาออกมาก็มี
สองคนแม่ลูกพอลูก ฉันก็ว่ายาช่วยเขาเออ พวกช่วยเขาด้วยพวกช่วยเขาด้วย ก็ช่วยพี่ด้วย

ใครเป็นคนจับตัวเรา ไอ้จับจับมือกับผู้หญิง จับผู้ชายจับผู้ชายจับสองข้าง อ๋อ จับจับแล้วก็พูดว่าช่วยช่วยเขาด้วย แล้วเขาขอยืมเงินเหรอ ช่วยเขาด้วยจับสองข้าง อ่าขอยืมเงินเดี๋ยวจำซื้อกันยายบ้านเนี้ย
หลังจากที่เขาได้เงินสองแสนเนี่ยเขาได้อะไรอีกป่ะ
กลับมาบ้านเขาก็เอาเงินเราอีกสี่หมื่น
เป็นเงินสดเหรอ เงินสดอยู่บ้านขายของมาได้ เขาเขาบอกว่าไงยายถึงเอาเงินสี่หมื่นให้เขาเขาพูดว่าไง ก็ว่ายังมีอีกว่าก็บอกเขาว่ามี โอ้ยคุณ
ยายพูดไปยายนี่น้ำตาคอนะคะ
ยายบอกว่าพอไปเอาตังค์ให้เสร็จเรียบร้อยจากธนาคารสองแสนใช่ไหม

หลอกให้ยายเอาเงินให้อีกสี่หมื่นที่อยู่ที่บ้าน

ก็เสียไปสองแสนสี่นะยายบอกว่ามันแปลกนะ
ยายก็ดันไปเคลิ้มเชื่อใจเขาและอย่างมันเบอร์งง
ใช่แล้วคุณรู้ไหมลูกชายบอกเลยแบบนี้ตอนนี้นะคะ
ลูกชายคือวัดว่าที่ร้อยตรีวีรวัตรค่ะ
บอกนะคะว่าสงสารแม่มาก
แม่นี่มีอาการหวาดระแวงคนแล้วนะ
กลัวจะถูกล่อลวงอีกถึงขั้นต้องกินยานอนหลับเลย
เพราะหลับไม่ได้วอนตำรวจจับคนร้ายให้หน่อยค่ะ

บอกว่าตรวจสอบตามกล้องวงจรปิดที่ตลาดนั่นแหละค่ะ
เห็นรถกระบะของคนร้ายก็เลยไปตามทะเบียน
ปรากฏมันเป็นทะเบียนรถเช่าคุณ
ตอนนี้ติดตามเจ้าของรถอยู่เดี๋ยวต้องมาสอบสวนหาเบาะแสค่ะ

แล้วมาเช่ารถยังไงตามตัวมาดำเนินคดี
แต่นี่นี่คือรถกระบะคันนี้คุณผู้ชมนี่ค่ะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านออยเคยออกมาพูดถึงเรื่องของ
ยาป้ายที่ทำให้เคลิมยาป้ายที่ทำให้สลบ
ออ ยยืนยันว่าถ้าจากการศึกษา
ความรู้ทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์

เพราะถ้าหากมีเวลาอยู่ในห้องผ่าตัด
ไม่จำเป็นต้องมีวิสัญญีแพทย์แล้ว
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าสิ่งที่ต้องระวัง

แต่ควรจะระวังคือการพูดชักจูง
ให้เคลิบเคลิ้มหลงเชื่อ
แล้วทำให้เราเนี่ยไปทำสิ่งที่เขาบอก
ครับ ต้องระวังต้องเตือนภัยกันไว้นะโอ้โหน่ากลัวมาก เลยอะ